ข่าวแรกกันเลยนะคะไม่รู้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกแหวกมาจากดาวอังคารที่ไหนนะคะ
เรื่องร้ายเนี่ยกำลังฝ่ามาหากล้องห้วยไร่
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าแหมเดี๋ยวนี้ชีวิตติดหรูเพราะว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งไฮโซใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ยังไม่ทันเคลียร์จบสักเท่าไหร่มีเรื่องใหม่มาอีกแล้วค่ะ
มีคนคนหนึ่งเขาร่อนจดหมายมาหาสื่อคุณผู้ชมมาด้วยลายมือเขียนมาเลยนะ
บอกว่าเพลงที่ดังอยู่เนี่ยร้อยล้านกว่าวิวเนี่ยโอ้ยไซวาซิบอทิมกันเนี่ย
ไปทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยที่กล้องห้วยไร่ออกรายการนู้นออกรายการนี้แล้วบอกว่าเป็นผลงานเพลงของเขาเนี่ย
จริงแล้วกล้องห้วยไร่ไม่ได้เป็นคนแต่งไม่ได้เป็นคนเขียนเขาต่างหากที่เป็นคนแต่งนั่นเองค่ะ
กลายเป็นเรื่องดราม่าหลายคนก็อยากจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะจริงแล้วตกลงมันใช่หรือไม่ใช่ตกลงกล้องแต่งเองหรือเปล่านะคะ
ดังนั้นค่ะกล้องก็เลยเขียนจดหมายเหมือนกันโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กนะ
เรียนไปยังคุณจุดที่คุณแอบอ้างว่าได้แต่งเพลงไซส์ว่าสิบอทิมกัน
ให้รีบแสดงตัวด่วนนะครับจริงแล้วเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย
ผมไม่ทราบในจุดประสงค์ของคุณผมไม่มีจิตอาฆาตถึงขนาดฟ้องร้องคุณหรอกครับ
แต่ที่คุณทำนั้นมันมีเจตนาทำร้ายผมโดยตรงคุณต้องรับผิดชอบ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ยังได้รับคำยืนยันแบบชัดเจนนะคะ

ตอนนี้ได้ให้ทีมงานติดต่อกลับไปทางอินบ็อกซ์ของคนที่แอบอ้างนะคะ
ให้รีบแสดงตัวด่วนค่ะหรือว่าเอาหลักฐานมาชี้แจง
ไม่เช่นนั้นโดนแน่นะคะจะดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
คุณดังมาปีกว่าเกือบสองปีแล้วแต่ว่าเพิ่งออกมาเนาะหลายคนก็เลยสงสัย
คือหลายคนสงสัยประเด็นนี้เขาบอกว่าเขาพยายามติดต่อกล้องห้วยไร่มาก่อนหน้านี้
แต่ไม่สามารถติดต่อได้นั่นเองค่ะ
ซึ่งกล้องห้วยไร่เองก่อนหน้านี้สมัยตอนดังแรกเนี่ยเขาก็บอกมาว่า
เพลงนี้แต่งมาจากความรู้สึกตอนที่โดนแฟนทิ้งนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าตกลงคนที่แอบอ้างเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาหรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ อันนี้ยัง